คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญให้กับพ่อม่ายป้ายแดง
อย่างคุณปลื้มสุรบทหลังจากที่ต้องฝ่าฟันกับปัญหาเรื่องราวของ
ชีวิตคู่ที่ยุ่งเหยิงมาก่อนหน้านี้ ใช่แล้วค่ะล่าสุดนะคะ
คุณปลื้มก็ได้หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมเข้าพิธีอุปสมบทไป
ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาฟอลลอเวอร์เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากที่พ่อม่ายป้ายแดงพิธีกรขวัญใจเด็กแนว
ปลื้มสุรบทเลิกรากับภรรยาสาว ทับทิมมัลลิกา
พร้อมกับกระแสข่าวลือต่างนานา
ที่เป็นต้นเหตุของปัญหาเตียงหักรักร้าว
กลายเป็นข่าวเมาส์กระฉ่อนโลกออนไลน์อยู่พักใหญ่
ล่าสุดเมื่อช่วงเวลา สิบสาม นาฬิกาที่ผ่านมา
พิธีกรชื่อดังได้โพสต์ภาพที่อยู่ในชุดห่มขาวและปลงผมนาค
บรรยายข้อความในโซเชียลมีเดียส่วนตัว
ว่าวันนี้พี่ปลื้มเตรียมตัวบวชเป็นพระที่วัดปัญญานันทราม
คลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
โดยมีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วย
คุณแม่ของปลื้มสุรบทได้โพสต์ภาพลูกชายในชุดนาค
พร้อมกับคุณพ่อชวนหลีกภัยนายอภิษฎเวชชาชีวะ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และสมาชิกพรรคอาทิ นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ
ชำนิศักดิเศษและสาธิตปิตุเตชะเป็นต้น
ที่มาร่วมพิธีอุปสมบทของพิธีกรชื่อดังวัย ยี่สิบแปด ปีครั้งนี้ด้วยค่ะ